สนับสนุนโดยหน้ากากผ้าบลูแบร์ลดไวรัสมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สอง ชั่วโมง ปกป้องคุณได้มากกว่า
งงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะมัน
มันกลับไม่ขึ้นเลยเนาะเออ เพราะว่าเรื่องนี้น่ะเราก็รู้มาก่อนแล้ว ระวังลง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
หูครับมึงรู้แต่มึงมาบอกกูอะ เป็นคำถามนี่ตลอดสี่มือ ครับครับผม
ไปมื้อแรกเลยนะครับเพิ่นว่าผมเฮ็ดทำไมมึงทำกับเด็ก
เพราะว่าเด็กเรื่องยังครับเอาเด็กมันพูดว่ามึงทำเอา
ทำยังครับผมเอาเอ้า หลานมึงแหละผมว่าไม่ว่าผมไม่ได้เฮ็ดได้ครับ
เด็กทำกันเอาเองเฮ้ยกูไม่เชื่อหรอกว่าทำไมมึงไม่ทำเด็กมึงจึงพูดว่ะ
ผมก็โมโหครับว่าเสียความรู้สึกเนาะมาแต่ครั้งแรกผมก็ยังให้ความร่วมมือจนเต็ม
ยังมาว่าผมทำแบบนี้โอ้ยผมก็เนอะ เสียหมดเลยแล้วความรู้สึกของผม
โอ้มันคือเป็นแบบนี้ได้ยังไงว่าผมไม่ได้ทำว่าผมทำนี่เนาะครับ
ยังงงคู่มือนี่ให้ผมผิดเรื่องหยังคือบ่ได้เฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรากลับไปที่บ้านกกอกอีกครั้ง
หนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นคดีที่ไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับคดีของน้องชมพู่นะคะ
แต่ว่าเป็นคดีที่ถูกแทรกขึ้นมาในระหว่างที่หาตัวคนร้ายถ้ามีใครทำร้ายชมพู่นะคะ
ซึ่งตอนนั้น เป็นจังหวะที่เหมือนกับมีคนน่าสงสัยอยู่หลายคนเหมือนกัน
แล้วก็หนึ่งในนั้นคือคุณนารินเชื้อตาเชื้อคมตาค่ะซึ่งตำรวจไปจับมาแล้วตอนนั้นก็
คือเป็นชื่อที่แบบทุกคนก็อาจจะพุ่งไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะเอ๊ะหรือใช่เอ๊ะหรือใช่เอ๊ะหรือใช่
อย่างนี้นะคะเพราะว่าเป็นเอาอย่างนี้นะคะตามข่าวตอนนั้นที่รายงานกันเนี่ย
ก็คือว่าเขาเป็นคนที่มีประวัติเรื่องของการถูกตั้งข้อหาในเรื่องการอนาจารย์เด็กนะคะ
แต่ว่าตอนนั้นตำรวจก็พยายามอธิบายว่ากรณีการจับตัวคุณนารินตอนนั้นเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่แต่อย่างไรก็แล้วแต่คดีที่ติดตัวเขานะ
ตอนนั้นแล้วก็เป็นข่าวแทรกขึ้นมาที่กกอกพอดีเนี่ยคือเรื่องของการอนาจารย์เด็ก
เด็กคนที่เขาถูกกล่าวหาว่ากระทำเนี่ยนะคะเป็นเด็กที่เป็นหลานเลย
ก็คือเป็นลูกของพี่ชายนะคะแล้วถ้าสมมุติเราลองเรียงลำดับเวลาเนี่ย
มันเกิดขึ้นในจังหวะที่ตอนนั้นคดีของน้องชมพู่ก็ คนให้ความสนใจมากจริงนะ
เพราะว่าตอนนั้นก็มืดแปดด้านว่าจะเป็นใครกันแน่ อ่า นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากที่คดีน้องชมพู่เนี่ยกึ่งจะเรียกว่าปิดแล้วก็ได้ในกรณี
สำนวนชนสูตรนะคะเพราะว่าไม่สามารถจะบอกได้ว่าตายเพราะอะไร
เพราะฉะนั้นก็จะตามหาตัวคนกระทำไม่ได้เพราะไม่รู้แม้กระทั่งว่าเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ
ตอนนั้นคดีมันก็เลยจางไปแม้กระทั่งตอนนี้ก็ประเด็นเรื่องของคดีน้องชมพู่จะเป็นเรื่องอื่นไปแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับคดีหลักแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องรายทางเรื่องที่เป็นองค์ประกอบอื่น
ในพื้นที่กกอกเองนะคะทีนี้มาจนถึงตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้ที่มันกลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง
เพราะว่าคุณนารินเชื้อคมตาก็เดินสายเพื่อที่จะไปหาใครก็ได้ที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
เพราะ คดีของเขาเองก็มีเรื่องที่เขารู้สึกไม่เป็นธรรมเช่นเดียวกัน
ตั้งแต่ถูกตั้งข้อหาถูกนำถูกนำตัวไปนะคะ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตได้ว่าทำไมถึงจะเป็นเขาได้ในเมื่อเรื่องนี้เนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กุมภาแต่ว่ามีการแจ้งความเนี่ย
กลางปีนะคะคือมิถุนายนแล้วก็หมายจับออกมิถุนายน
แล้วก็เอาตัวเข้าไปมิถุนายนซึ่งเดี๋ยวเรามาเรียงลำดับเวลากันแล้วเราจะรู้ว่า
ทำไมเรื่องนี้เขาถึงรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
วันนี้ที่เราจะมาคุยกันมีทั้งหมดสามท่านด้วยกัน
หนึ่งท่านเมื่อวานมานะคะวันนี้คดีนี้ก็ทำอีกก็เลยเชิญมาอีกนะคะ
ประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะคะ
ทนายรัชพลศิริสาครแล้วก็อีกสองคนคือตัวคุณนรินทร์เชื้อคมตาเอง
เป็นผู้ที่ณวันนี้นะคะมาในฐานะคนที่เป็นคนร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ภรรยานะคะคุณชนะภาเชื้อคมตาสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณนารินก่อนเลยคุณนารินค่ะ
เอาถ้าในพื้นที่บ้านกกอกเองตอนเนี้ยคิดว่าคนในหมู่บ้านเองอะ
เชื่อเราไหมว่าเราไม่ได้ทำคดีนี้เราไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้
มันก็เป็นบางคนนะครับบางคนก็เขาก็ไม่เชื่อ
บางคนก็เขาก็เชื่อส่วนมากเขาเขาก็ไม่เชื่อนะครับ
ตอนผมมาก็เขาก็เก็บค่ารถค่าอะไรมาให้ผมนะครับอ่า
คือคนที่เชื่อก็จะช่วยกันอย่างเงี้ยเหรออ่า ครับผม
ทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนคือเราเคลียร์ประเด็นให้ชัดก็คือว่า
คุณนารินที่มาตอนนี้เนี่ยไม่ได้จะมายืนยันเรื่องว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับน้องชมพู่
เพราะจริงจริงตำรวจบอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ อ่า ครับผม
มันเกี่ยวครับอืมแต่คดีเนี้ยที่เรามาเนี่ย
คือคดีที่เราโดนตอนช่วงคดีน้องชมพู่ดังดังพอดี นะคะ ครับผม
คดีที่คุณนารินโดนเนี่ยก็คือเป็นคดีกระทำอนาจารย์ต่อเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้า สิบห้าปี ครับ
ข้อหานี้ข้อหาเดียวถูกไหมคะ เขามาเอาตัวคุณนารินไปวันที่ ครับผม ยี่สิบ มิถุนาครับ
สิบมิถุนายนนะคะก็คือหลังจากที่มีเหตุการณ์ว่าน้องชมพู่หายตัวไปแล้วถูกไหมคะ
ครับผม ชนะภาทีนี้เดี๋ยวเอาประเด็นรวบยอดก่อนนะคือทนายรัชพลก็พาคุณนารินแล้วก็คุณชนาภาภรรยาเนี่ย
ก็คือร้องตามเอ่อร้องตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเหมือนกันไปร้องท่านพบตรครับ
ให้ช่วยนำพยานหลักฐานเนี่ยเข้าไปในสำนวนครับ ปัญหาตอนนี้มันคืออะไร
ทำไมต้องมาร้องที่ส่วนกลางคะ ก็เขาไปยื่นพยานหลักฐานที่นู่นนะครับ
เราก็เกิดปัญหาว่ายื่นไม่ได้เพราะว่าตำรวจนัดพอนัดปุ๊บพอไปยื่น
ตำรวจก็บอกว่าส่งสำนวนไปแล้วมันก็ยื่นไม่ได้ครับ
คือตอนที่เราไปยื่นในพื้นที่คือสพกกตูมใช่ไหมคะ โรงพักกกตูมนะคะ ครับผม
ตำรวจบอกว่ายื่นไม่ได้เพราะว่าส่งสำนวนไปแล้ว ครับ
เพราะฉะนั้นสำนวนอยู่ที่อายการครับค่ะ
แล้วจริงแล้วเวลาทำคดีเราเราก็ไปยื่นที่อายการเองได้ไหมคะ?
ไม่ได้อายการสอบไม่ได้ต้องให้ตำรวจสอบครับ
แล้วถ้าตำรวจอันนี้อันนี้เอาคดีทั่วไปนะ
ถ้าตำรวจตำรวจยื่นไปถึงอายการแล้วเนี่ยนะคะแล้วแล้วคนถูกกล่าวหาเนี่ย
คือเขาจะยื่นต่อเขาต้องทำไงอะหรือก็เก็บไว้เก็บไว้อย่างเงี้ยเหรอ?
อันนี้เขาไปยื่นอายการต่อทีนี้อายการเห็นว่ามีการยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ก็สั่งให้ตำรวจสอบเพิ่มเติมได้ครับ
แต่อายการไปสอบเองไม่ได้ครับ แล้วนี่เขาต้องไปยื่นใคร
ยื่นที่อายการหรือยื่นที่ตำรวจ เขายื่นที่อัยการแล้วนะฮะทีนี้ผมก็
ไม่แน่ใช่อัยการก็ส่งอาจจะส่ง อายการก็คือให้กลับมายื่นที่ตำรวจอย่างเงี้ยเหรอคะ
ส่งทั้งสำนวนกลับมาให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติม
ครับตำรวจก็เรียกสอบไปแล้วครับ แล้วแล้วขั้นตอนเราเอาที่
มุกดาหารเราเป็นยังไงคะให้คุณชนะภาเล่าก็ได้ค่ะอ่า
เรื่องยื่นเอกสารใช่เอาเรื่องเอกสารที่เป็นต้นต่อให้เรามาที่
กรุงเทพอะเนอะค่ะอ่าตามที่เราได้เก็บหลักฐานได้ครบหมดแล้ว
ในในความเชื่อของเราคือว่า ทีนี้เราก็มีคนอะมีมีทีมงานของเราเนี่ยค่ะ
อืมคือกลุ่มของเราโทรเข้าไปประสานกับเจ้าหน้าที่ค่ะอ่าเจ้าของคดีอืม
โทรบอกว่าขอโทษนะคะคือคดีของคุณนารินเนี่ยตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ยังไม่ถึงไหนครับคือมีอะไรครับคือเรามีหลักฐาน
เราอยากจะขอยื่นหลักฐานนี้น่ะเข้าไปในสำนวนได้ไหมคะอ๋อได้ครับ
ได้ อ่าแล้วจะมาวันไหนอ่าขอเป็นวันอังคารนะคะ โอเคครับ
อังคารนะครับทีนี้พอถึงวันอังคารเราก็ไปยื่นไปยื่นเขาก็บอกว่า
ทำไมมาช้าจัง ผมส่ง อายการหมดแล้วหมดหน้าที่สืบสวนสอบสวนแล้ว
ประมาณเนี้ยก็เท่ากับว่าตำรวจอะทำสำนวนเสร็จแล้ว
แล้วก็ส่งไปถึงอายการส่วนอายการจะสั่งหรือไม่สั่งยังไง
ก็ว่าว่ากันแล้วแต่อายการแต่คือตำรวจพยายามจะบอกว่า
เขาส่งไปอายการแล้วใช่เขานัดเดี๋ยวนะคะอังคารที่ว่านี่ตั้งแต่เดือนไหนกันคะ
ที่เราพูดเนี้ยอ่าประมาณวันที่เท่าไหร่เมื่อเมื่อเร็วเร็วนี้แหละค่ะ
อ่าทีนี้ อาจไม่เป็นไรคือสิ่งที่ต้องการจะบอกให้ฟังก็คือว่า
นัดวันอังคารใช่ตำรวจนัดวันอังคารเราไปวันอังคาร
ตำรวจบอกมาช้าส่งไปแล้วตำรวจส่งไปวันไหนคะ ส่งวันจันทร์ครับ
เท่าที่เรารู้นะเราก็ตามไปส่งที่อายการอีกอีกรอบนึงอ่า
อายการท่านก็บอกว่าเขามาส่งเมื่อวานนี้ ใช่ เมื่อวานก็คือวันจันทร์
วัน ตำรวจคนที่ คุณคุณชนะภาโทรนัดใช่ไหม ใช่ค่ะ
ตอนที่โทรนัดตำรวจคนนี้คนเดียวกันกับที่เราไปเจอ
ตอนเอาหลักฐานไปให้ไหมคะคนเดียวกันค่ะเขาเขาก็ยืนรอค่ะอ้าว
เขาก็รอค่ะแล้วแล้วจริงจริงรู้จักกันไหมไม่รู้จักค่ะ
จะรู้ก็ตอนที่เขาจับนารินไปเลยค่ะ
ตอนที่เราไปเจอที่สพเขาเขายืนรอเราวันอังคารนะนะ
ใช่ค่ะอ้าวแล้วเขาจำได้ไหมว่าเขานัดเราวันอังคาร
จำได้ค่ะ อ้าวแล้วทำไมเขาบอกว่าเราไปช้าล่ะ ก็นั่นแหละค่ะ
เราถึง แล้วเขาแนะแล้วตำรวจแนะนำไหมคุณชนะภาว่าให้ไปยังไงต่อคะ
อ่าเขาก็แนะนำว่าจะให้จะให้ผมไปส่งให้ไหม
ที่อายการหรือว่าจะเอาไปเองค่ะอ่าแล้วก็บอกว่าเอาในเมื่อคุณอะหมดหน้าที่สืบสวนสอบสวนแล้วอ่า
ถ้าเราก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเราส่งไปแล้วเขาจะส่งให้เราต่อไหม ค่ะ
จริงจริงนะคะเราก็เลยตัดสินใจไปส่งเองดีกว่าอ่าแล้วพอไปที่อายการว่ายังไงคะ
อ่าเราไปส่งที่อายการก็อายการบอกว่าเขามาส่งกันเมื่อวานนี้แล้วอายการท่านรับ
รับค่ะรับค่ะ ก็ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะอ่า อ่าแล้วท่านว่าไงต่อไหมคะ
ไปดูแล้วก็จะพิจารณา รับเรื่องให้ อ่าอ้าวแล้วแล้วทำไมจะต้องมาร้อง
ผบตรล่ะ ก็เกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรมฮะเราเราเราร้องขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนด้วย
คือเอกสารถึงมืออายการแล้วก็จริงแต่สถานการณ์ที่เจอจากตำรวจ
เรากลัวว่าจะมีปัญหา ก็เลยพอขอปุ๊บขอเปลี่ยนพนักงาน ครับ ใช่ครับ
คุณคุณนารินค่ะตอนที่เดี๋ยวเรามาไล่เรียงเวลากันนะคะคือ
คือถ้าเราเอาเอาคดีของน้องชมพู่เป็นหลักก่อนนะคะ

แล้วจากนั้นก็สามวันถึงจะเจอตัวนะคะ

เรื่องของคุณนารินเนี่ยเรื่องคุณนารินเรื่องมันเริ่มวันที่เท่าไหร่คะ
เรื่องที่เด็กถูกทำร้ายเรารู้ไหมว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่

แล้วค่อยมีคุณแม่ของน้องไปแจ้งความ

เอาทั้งนารินแล้วก็ครอบครัวของเขาไปด้วย

ครอบครัวของเด็กห้าขวบนะคะ
คือเอาไปแล้วทีนี้เอาไปแล้วก็

แต่คงจะไปคนละที่เราไม่รู้ ค่ะ
แล้ววันที่ยี่สิบสามก็ออกหมายจับ

ใช่ยี่สิบสามแจ้งความยี่สิบสี่ก็คือจับ

ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยตอนที่เอาไปไปไปที่ไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ผมก็ไม่รู้แต่เป็นรีสอร์ทนะครับ
ทำไมไม่รู้อะ ครั้งครั้งแรกน่ะคงจะไปที่สพกกตูมวันที่ยี่สิบ

จำได้ครับตอนตอนเที่ยงผมก็เขาเชิญตัวผมไปที่สพกกตูมครับ

แล้วก็ที่ผมเข้าไปผมคิดว่าเขาชี้มันสอบถาม
น้องชมพู่ก็มึงทำมึงทำอะไรกับเด็ก

ทำอะไรเนอะเอ้าหลานมึงล่ะ
หลานมึงชี้ตัวว่ามึงผมไม่ได้ทำครับ
มันเกิดที่โรงเรียนเอ้ยมึงไม่ต้องบรรยายกู
อยากฟังมึงบรรยายว่ะมึงทำไหมว่ะ
ไม่ได้ทำครับมึงปฏิเสธนะครับ
ตอนนั้นที่ที่คุยกันกับตำรวจเอาเท่าที่จำได้นะ

ตอนที่คุยกันเนี่ย ตอนแรกเราคิดว่าเป็นคดีชมพู่เหรอคะ

แล้วพอตำรวจเขาบอกเนี่ยเราทำน่ะเป็นหลานเราน่ะ

ผมก็ยังนึกไม่ออกแล้วครับ

เขาก็พูดแค่ว่ามึงทำอะไรกับเด็กแล้ว
เอาเด็กคนไหนเนอะน้องขวัญดีน่ะ

ผมก็คิดได้โอ้เหตุมันเกิดที่โรงเรียนนะเรื่องนี้นะครับ
คือตอนนั้นคุณนารินพอถูกถามถึงน้องห้าขวบเนี่ย

คือคนในครอบครัวรู้ว่าน้องเคยถูกทำร้าย

คนในครอบครัวรู้ว่าน้องเคยถูกทำร้าย

คุณนารินก็ยืนยันกับตำรวจไปตอนนั้นว่าเกิดที่โรงเรียน
ครับเด็กทำกันเองนะครับอ่า

คือตอนนั้นที่เราเข้าใจที่เรารู้กันมาในครอบครัวคือ
คือน้องทะเลาะกับเด็กคน

ที่โรงเรียนมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง

ว้าวนะ ครับผม อืมหมอบอกว่ากระเพาะอักเสบ ใครใครทำ ปัสสาวะ

แฟนผมทำงานอยู่หันเนาะก็ต้องถาม
มัน เมียมีค่อยนะผมผู้ไทยเนาะ

ตอนนั้นในในครอบครัวรู้กันว่าน้องถูกทำร้ายที่โรงเรียนเหรอคะ

ยังไงเอาเท่าที่เล่าได้นะคะไม่ต้องลงรายละเอียดก็ได้แต่ว่าที่เด็กทะเลาะกันแล้วทำร้ายกันเนี่ยคือลักษณะเป็นแบบไหนคะ
คือเด็กผู้ชายจะออกดื้อหน่อยค่ะดื้อ
ก็เลยเขาก็จะทะเลาะตีคนไปทั่วอ่าเขาจะเป็นคนดื้อใครก็รู้ว่าเด็กคนนี้เขาดื้อ
แล้วที่ทะเลาะกันคือมีแค่สองคนคือน้องผู้หญิงคนนึงแล้วก็น้องผู้ชายคนหนึ่งอย่างเงี้เหรอคะ
ใช่แล้วแล้วทะเลาะกันเนี่ยเอ่อมันบอกได้ไหมว่าคือเขาทำยังไง
คือเขาชกท้องน้องชกชกหลายทีไหมหลายที
แล้วน้องผู้หญิงเนี่ยห้าขวบเด็กผู้ชายเนี่ยกี่ขวบคะ เท่ากันค่ะ
ตีกันที่ไหนตอนเวลาพักหรือว่าในห้องเรียนหรือยัง ที่อ่าวันนั้นอะมันเป็นวันทำอ่า
ความสะอาดโรงเรียนอ่าค่ะตีกันข้างนอกห้องไม่ได้ไม่ได้อยู่ในห้อง
ครูอยู่ไหมคะบังเอิญบังเอิญช่วงนั้นน่าจะเกือบเที่ยงแล้วค่ะ
เกือบจะได้เวลาอาหารกลางวันมีครูธุรการคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นอ่า
เห็นในจังหวะที่น้องแมนยูน่ะต่อยท้องน้องขวัญแบบต่อยแบบรัว
จนน้องขวัญเขาก็จุก อ๋อ ใช่แล้วครูก็เข้าไปห้าม เข้าไปห้าม
ก็บอกให้น้องเขาขอโทษอะไรประมาณนั้น ค่ะ อ่า แล้วตั้งแต่ตั้งแต่วัน
วันเกิดเหตุคือสิบเก้ากุมภาใช่ไหมคะแล้วก็มีมีเหมือนกับมีการตรวจสอบกันในโรงเรียน
มีการเรียกพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรไปคือมันมีบันทึกลักษณะแบบนี้ไว้ที่โรงเรียนไหมคะ
มีค่ะมีก็เอามา ไปใครเคลียร์กัน อ่าก็ก็ใช้ก็ก็จะใช้เป็นหลักฐานในคดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเอาตามฝั่งของทางคุณนารินคุณชนะภานะคะ
คือมีคนที่รู้เรื่องว่าเด็กตีกันตั้งแต่สิบเก้ากุมภาเนี่ยเยอะไหมคะ
อ่าส่วนมากก็ที่ที่แน่ก็คือคือคุณครูธุรการแล้วก็เด็กเด็กด้วยกันแหละค่ะอืมใช่
แต่เด็กห้าขวบลืมไปหมดแล้ว มันลืมแล้วแหละค่ะใช่
แล้วมีใครอีกที่จะเป็นพยานให้คะที่เรามั่นใจว่าเราไม่ได้เราไม่ได้อยู่ในวันที่เกิดเหตุแน่
เราไม่ได้พาเด็กออก อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าเหตุมันเกิดที่โรงเรียนอ่า
มันก็มีแค่คุณครูที่เขาเดินผ่านอ่าใช่มีพยานกี่คนคะที่เราจะเอาไปยื่นให้ตำรวจ
อ่าเราเราที่เราลงไปก็คือมีผอ ใช่ ผอโรงเรียน
แล้วก็มีคุณครูที่ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็คุณครูประจำชั้น แล้วก็ครูที่เห็นไอ้
ครูธุรการ เอ่อที่เกิดเหตุนะคะ อ่าซึ่งคุณครูสามสี่ท่านนี้จะเป็นพยานให้เหรอคะ
ครับ ก็ก็เราก็ไม่รู้แต่เราก็ยังเราก็แค่ให้รายละเอียดไปว่าเนี่ย
ครูครูเขาน่ะอยู่ในเหตุการณ์ว่าเด็กหญิงคนนี้น่ะยังอยู่ที่โรงเรียนอ่า
แล้วลักษณะการตรวจร่างกายของน้องผู้หญิงนี่มีไว้ที่โรงพยาบาลตั้งแต่ตอนนั้นไหมคะ
คือวันวันที่น้องเข้าโรงพยาบาลคือแม่ของเด็กเนี้ยเขาได้โทรมาปรึกษาเรา อ่า อ่า
เนี้ยลูกฉันโดนทำร้ายนะค่ะช่วยหน่อยประมาณเนี้ยอ่า
ใครใครทำร้ายเหรอเขาก็บอกว่าน้องผู้ชายคนนั้นแหละค่ะทำร้ายอืม
ทำลูกค่อยเจ็บหนักเลย เอาแล้วออกโรงพยาบาลวันไหนน่าจะพรุ่งนี้
แล้วเราก็ได้ไปเยี่ยมหลังจากเลิกงานเราก็ไปเยี่ยมดูน้องอืมเอ่อ
พอดีแล้วเราก็คิดว่าจะหาทางช่วยน้องเขาอ่าแล้วถ้าถ้าบอกว่าเด็กเขาโดนกระทำน่ะ
อ่าใบรับรองแพทย์มีไหม อ่าแม่ของเด็กเขาเอามาให้ดู อ่า
เราก็ดูเราก็อ่านอ่านภาษาหมอไม่ค่อยออกเนอะอืม
แต่เราก็พออ่านแค่ว่ามันติดเชื้ออ่าติดเชื้อแล้วแล้ว
ถ้าว่าเด็กโดนกระทำเนี่ย หมอเขาไม่ระบุหรอกคะว่า
เด็กโดนกระทำอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยไปปรึกษาพยาบาลอีกคนนึงที่จังหวัดมุกดาหาร
ค่ะเนี่ยอ่านใบรับรองแพทย์ให้พี่หน่อยคืออ่านไม่ค่อยออก
อะไรประมาณนั้นเขาก็พยายามอ่านให้เขาบอกว่าน่าจะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะ
อ่าแล้วก็ท้ายท้ายก็น่าจะอ่ารับการรักษาวันที่หนึ่งถึงแปดมีนาคม
ค่ะค่ะคือคือมันมีมันมีบันทึกการรักษาตัวของเด็ก
น้องห้าขวบอยู่ใช่ไหมคะโดยที่ตอนที่มีบันทึกนี้เนี่ย
พ่อแม่ของน้องห้าขวบก็คือครอบครัวพี่ชายของคุณธนินเนี่ยนะคะได้บอกที่โรงพยาบาลไหมว่าลูกสาวโดนใครทำอะไรยังไงมาบอกไหม อ่า
เท่าที่แม่ของเด็กเล่าให้เราฟังนะคะ คือน้องน่ะเขาจะเป็นคนแบบเงียบไม่ค่อยพูด อ่า
แล้วแม่เขาแม่เขาก็เล่าว่าเนี่ยหมอน่ะเชิญน้องจิตมาหาน้องวันนั้นน่ะ ค่ะ
ก็เลยพยายามกล่อมน้องว่าถามแล้วว่าน้องเป็นอะไรทำอะไรเป็นอะไรยังไงมา
น้องเขาได้บอกว่าน้องแมนยูทำทำที่ไหนคือแม่เขาเล่านะ
ทำในห้องน้ำหนูไปอะไรที่ห้องน้ำไปกับใครไปกับนุ๊กนิกประมาณนั้น
เดี๋ยวนะคะตกลงว่าเด็กทะเลาะกันคือถูกต่อยท้องหรือเปล่า ต่อยท้องค่ะ
แล้วอยู่ที่หน้าห้องเรียนหรือเปล่าคะ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่หน้าห้องเรียนค่ะ
มันเป็นตึกอ่าตึกตึกหนึ่งแล้วก็จะมีตึกสองจะอยู่ตรงระหว่างตรงนี้
อยู่ระหว่างตึกใช่แล้วห้องน้ำนี่คือยังไงคะห้องน้ำก็จะอยู่ใกล้โรงอาหาร
แล้วเหตุเกิดตรงไหนคะแต่น้องเขาบอกว่าอ่าแมนยูไปทำเขาในห้องน้ำ
แต่วันที่วันตอนที่เกิดเหตุคืออยู่ในระหว่างตึกหนึ่งกับตึกสอง
จะเป็นทางไอ้ งั้นงั้นแสดงว่าที่ที่ครู บอกกับที่เด็ก พูดให้ฟัง
คือคนละจุดกันนะใช่ใช่ไหมคะตามที่แม่บอกนะคะแม่ของน้องบอก
ตามที่แม่เด็กผู้หญิงบอกคือเอ่อลูกสาวบอกแม่เขาแบบนี้ ใช่
ว่าเหตุเกิดในห้องน้ำใช่ ในขณะที่ครูที่บอกเดินมาเห็น
บอกว่าเห็นเด็กต่อยท้องกันเนี่ยไม่ใช่ต่อยท้องกัน
คือเด็กผู้ชายต่อยเด็กผู้หญิงเนี่ยคือระหว่างอาคารเรียนใช่
ใช่ไหมคะทีนี้ กรณีที่ในห้องน้ำ อันนี้ความหมายเดียวกันไหม
คือหรือว่าเป็นเรื่องอื่นแล้วคือคือที่ครูเห็นเนี่ยคือเด็กต่อยท้อง
อ่าแต่ที่ที่ลูกสาวบอกคุณแม่เขาเนี่ยนะคะค่ะเขาบอกว่าเพื่อนผู้ชายคนนี้ทำอย่างอื่นเหรอคะ
คือคือเขาไม่ได้บอกว่าทำอย่างอื่น คือบอกว่าน้องแมนยูน้องแมนยู ทำหนู
แม่เด็กเล่าแบบนี้นะคะแล้วหมอนักจิตก็ถามว่าทำยังไงคือเด็กเขาก็ไม่ได้บอก
อ่าแต่ว่าแม่เขาเป็นคนพูดว่ามันก็คงจะทำไอ้นั่นแหละประมาณนั้นที่ที่แม่เขาเล่าให้เราฟัง
แต่อันนี้คือแม่เด็กบอก อ่าแต่เราไม่เคยอย่างคุณนารินกับคุณชนะภาไม่เคยได้ถามเด็กเองใช่ไหมคะ ครับ
คือในฐานะที่แบบเราเป็นน้าอะไรไม่ไม่เคยไม่เคยได้ถามเรื่องนี้คือคือเราเป็นแม่ครัวอยู่ในโรงเรียน
อ่าหลังจากหลังจากที่เออเด็กทะเลาะกันอะไรเรียบร้อยแล้ว เรามาสังเกตเห็นหลานไม่กินข้าวร้องไห้ทำอยู่แบบเนี้ย
อ่าอ่าก็ร้องไห้ก็เข้าไปถามว่าเป็นอะไรทำไมไม่กินข้าวร้องไห้ทำไมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เด็กเขาก็จะไม่พูดแล้วก็เพื่อนไอ้รุ่นเดียวกันอะก็ตะโกน
แมนยูตีทั้งตบหัวทั้งตีท้องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะแบบณตอนนี้เนี่ยคนที่จะเป็นพยานให้กับเราพยานบุคคลมีกี่คนคะ
อ่าก็มีผอมีคุณครูที่ถ่ายคลิปคุณครูประจำชั้นแล้วก็คุณครูธุรการ
แล้วก็ มีมีคนบ้านใกล้เคียงกับน้องขวัญน้องผู้หญิงคนนั้นคนนึง
เราก็มีลุงบุญทันกับภรรยา ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะเอาให้เคลียร์นะ
คือว่าคุณชนะภาทำงานในโรงเรียนคุณนารินไม่ได้ทำอะไรในโรงเรียนนะ
ครับผม ครูเอาเอาเฉพาะครูในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นผอหรือว่าครูคุณครูท่านอื่นอื่นเนี่ยนะคะ
มีใครเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนข้างบ้านหรือว่าเป็นดองกัน
ลักษณะแบบเนี้ยมีความสัมพันธ์แบบไหนบ้างคะ มีคุณครูธุรการที่เป็นน้องสาวค่ะ
ก็คือครูที่มาเห็นเด็ก ตีกันใช่ไหมคะทีนี้ครูที่ครูท่านอื่นที่อยู่ด้วยเนี่ย ใช่
ไม่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดเลยกับคุณนารินแล้วก็คุณชนะภาใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพราะว่ามันมีขั้นตอนอื่นอีก
เพราะที่เราคุยไปเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบเก้ากุมภาแต่ว่าคุณนารินถูกพาตัวไปยี่สิบมิถุนา
เอาตามที่ทั้งสองท่านบอกดิฉันก็คือถูกพาตัวไปยี่สิบมิถุนานะคะ
ยี่สิบสามมิถุนาถึงมีการแจ้งความแล้วยี่สิบสี่มิถุนาถึงมีการออกหมายจับ

เราอยู่ในสายกันกับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกกตูมนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะผอ.
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เรียนได้ได้ลองไล่เรียงประเด็นกับทางคุณนารินแล้วก็คุณชนะภา
เรียนถามผอแบบนี้นะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สิบเก้ากุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
มันถูกบันทึกเอาไว้ในในแฟ้มในเอกสารของโรงเรียนอย่างชัดเจนไหมคะ
วันที่สิบเก้ากุมภานะครับหกสาม
ใช่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องผู้หญิงห้าขวบนะคะ
ครับผมทางโรงเรียนได้เป็นคนกลางในการเจรจานะครับ
เชิญทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งผู้เสียหายแล้วก็ ทั้งผู้ที่ ทำร้ายเนี่ยนะครับ

ทั้งสองครอบครัวได้มาคุยกันที่โรงเรียน
ค่ะ ซึ่งมันมีเอกสารที่เซ็นเอาไว้หรือว่าบันทึกอะไรที่เซ็นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุไหมคะผอ.
มีครับณวันที่สิบมีนาคม
อ๋อ อ๋อค่ะ สิบ มีนานะค่ะ ค่ะ ซึ่งมี ค่ะ หกสามก็ คือเป็นบันทึกข้อความ โดย มี โดยมีข้อข้อตกลงร่วมกันแล้วนะครับในการเจรจาพูดคุย ในเรื่องของการทำขวัญนะครับ อืม ค่ะ
แล้วก็ ค่ะเชิญผอค่ะ ครับทั้งสองครอบครัวก็ยินยอมพร้อมใจที่จะ เจรจาพูดคุยกันนะครับ
โดยทางโรงเรียนเนี่ยจะเป็นคนกลางให้ในการ ประสานงานให้ประสานเรื่องการเจรจาให้นะครับ อ่า

หลังจากนั้นก็พอพอคุยกัน

สำเร็จแล้วหมายความว่าพอใจพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
ก็ได้มีการบันทึกไว้นะครับแล้วก็ลงนามร่วมกัน

มีสองครอบครัวลงนามแล้วก็ มีผมเป็นพยานแล้วก็มีคุณครูอีกท่านหนึ่งนะครับ
เป็นพยานให้สองคนนะครับ อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งตอนที่มีการคุยกันของสองครอบครัววันที่สิบมีนาคมเนี่ยคือหลังจากที่น้องผู้หญิงไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วออกมาใช่ไหมคะ

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้ใช้เอกสารของโรงพยาบาลในการยืนยันกันใช่ไหมคะว่าเด็กผู้หญิงมีอาการอย่างไรเข้าไปรักษาเพราะอะไร

ครับก็อ้างอิงจากบันทึก ใบรับรองแพทย์นะครับที่คุณแม่ เป็นผู้ขอมานะครับ
ค่ะ ก็ระบุตามนั้นเลยครับ
บอกว่ามีคุณครูท่านหนึ่งที่มาเห็นพอดีตอนเกิดเหตุ
แต่ว่าก็เป็นน้องสาวคุณชนะภาเลย
ทีนี้เรียนขออนุญาตตัดทั้งตัวคุณชนะภา
แล้วก็ครูที่เป็นน้องสาวกันออกนะคะ

ก็คือมีตัวผอแล้วก็ยังมีครูคนอื่นอีก
สามารถยืนยันได้ว่าเหตุที่เกิดน่ะ
เกิดกับเด็กสองคนไม่ได้เกิดจากการที่น้องผู้หญิง
ถูกพาออกไปจากโรงเรียนวันนั้นถูกต้องนะคะ
วันที่เกิดเหตุหมายถึงวันที่สิบเก้ากุมภาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ

วันที่สิบเก้ากุมภานั้น ผม แล้วก็คุณครูนะครับ
โดยเฉพาะคุณครูที่รับผิดชอบเด็กอนุบาลเนี่ยครับ
จะเป็นผู้ที่พานักเรียนทำกิจกรรมตั้งแต่เช้า
แล้วก็ในวันนั้นช่วงบ่ายจะเป็นกิจกรรมทำความสะอาด Cleaning Day นะครับตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้ทุกโรงเรียนได้ดำเนินค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการบันทึกภาพ
ในการทำกิจกรรมเพื่อรายงาน ทางสำนักงานเขตนะครับ ค่ะ
ตอนที่เด็กนักเรียนกำลังเข้าแถวแล้วก็เดินกลับบ้านโดยมีคุณครูกำกับแถว ติดตามไปส่งเด็กที่หน้าโรงเรียน
คือมีบันทึกเพื่อยืนยันตรงนี้ได้ชัดเจนไหมคะ

คุณครูที่สอนที่ดูแลเด็กระดับชั้นปฐมวัยนี่นะครับ
อนุบาลนี่นะครับ เขาก็ถ่ายภาพร่วมกับนักเรียนทั้งชั้น

อ่าค่ะซึ่งซึ่งซึ่งในส่วนของคุณครูท่านอื่นนะคะ
โดยที่ฉันไม่ไม่นับคุณครูที่เป็นน้องสาวคุณชนะภานะคะ
คุณครูท่านอื่นแล้วก็ตัวผอเองเนี่ยจะไปเป็นพยานให้ด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าถ้ามีการเรียกพยานคือก็จะไปยันให้ด้วยว่า
น้องผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนจากโรงเรียนวันนั้นอยู่โรงเรียนทั้งวันนะคะ
ครับถ้ามีการประสานจากเจ้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าที่นะครับ
ก็ยินดีครับยินดีเพราะว่า อ่า
ทางผมและคุณครูก็เราก็มีข้อมูล
ตามความเป็นจริงตามที่โรงเรียนได้มีหน้าที่ในการดูแลเด็กนะครับ
ในวันที่สิบเก้าแล้วก็ มีภาพ ซึ่งการทำกิจกรรมของนักเรียน
รวมถึงการไลฟ์สดเฟซบุ๊กนะครับตรงนี้ที่ที่เรามีข้อมูล
ด้วยครับ ค่ะพอค่ะขอขอนิดเดียวสั้น
คือในเอกสารยืนยันการรักษาตัวของเด็กหรือว่าใบรับรองแพทย์ก็แล้ว
แต่ที่สองครอบครัวเคลียร์กันในวันนั้นเนี่ยนะคะ

แต่ว่าในส่วนของการพูดถึงอาการหรือว่าสาเหตุการเจ็บป่วยของเด็กผู้หญิงเนี่ย
มีการพูดถึงลักษณะการถูกล่วงละเมิดทางเพศไหมคะ
ผมขออนุญาตยึดใบรับรองแพทย์นะครับ

ใบรับรองแพทย์เนี่ยได้ระบุไว้ว่า
มีอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ค่ะ

ครับด้วยความยินดีครับ

เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะคะ
จะเป็นเรื่องของการสู้คดีกันแล้วนะคะว่า
คือคือมันไม่ได้สู้ทั้งคดีเฉพาะเรื่องพยานกับหลักฐานนะคะ
แต่มันจะสู้ว่าเอ๊ะทำไมเอาตัวไปก่อน
แล้วแจ้งความในสองสามวันถัดมา
และอีกวันถัดมาถึงค่อยมีการออกหมายจับ
แล้วคำถามก็คือว่าเอาแล้ววันที่ยี่สิบนี่เอาไปคือเอาไปทำอะไร

คุณผู้ชมคะเรื่องพยานหลักฐานอันนี้ถ้าเข้าสำนวนได้ก็ไปพิสูจน์กันนะคะ
ไม่ว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนก็คือต้องไปสู้กันนะคะ
แต่ประเด็นของดิฉันคือว่าก่อนที่จะเข้าไปสู้เนี่ย

คือเอาตัวไปก่อนแล้วแจ้งความกับหมายจับค่อยตามมามันได้ด้วยเหรอ?
ก็ตำรวจเขาบอกเชิญไงนี่ก็ไป
เขาก็ถือว่าคนนี้ยินยอมไง

คุณไม่มีสิทธิ์มากักมาควบคุมตัวเรา
คุณนารินเขาตอนที่เขามาเขาเขาเชิญเหรอคะ ครับ

แล้วเขาบอกไหมว่าเขาจะเชิญเราไปไหน

แล้วจะเชิญเราไปทำอะไรถามเขาไหมคะ

ไปให้ปากคำเกี่ยวกับคดีชมพู่นิดหน่อยเดี๋ยวก็กลับ
คดีชมพู่อ่าตอนนั้นเขาอาจจะเอาไปเรื่องคดีชมพู่ใช่ไหม
ทีนี้ตอนที่ไปอยู่เนี่ยคุณนารินไปอยู่กี่คืน
ยี่สิบมิถุนาเนี่ยได้ออกมาจากตรงที่เขาพาไปเนี่ยกี่คืนฮะ

ถึงวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสองผมก็ขอขอ

มึงอย่ามาต่อรองกับเจ้าหน้าที่
ผมว่าผมผิดยังผมว่า
ไม่ให้โต้ร้องผมจะกลับมาหาลูกหาเมียผมว่ะ
อันนี้ถามเฉยคือมันพาให้คิดนะคะ

แล้วแล้วที่เขาพาเราไปนี่โรงพักไหมคะ

มันเป็นรีสอร์ทนะครับผมก็ไม่รู้ที่ที่เขาไปนอนนะครับ

ก็ออกแค่แค่นอกห้องแล้วก็เข้าไปนอนนะครับ
มีมีคนอยู่กับคุณนารินกี่คนคะ
มันก็มีตำรวจสองนายครับ

หน้าเดิมตลอดเลยเหรอสามสี่คืนอะ
มันก็เปลี่ยนกันมีสี่คนทั้งคน

ทีนี้แล้วแล้วคือ

แต่ว่าคำถามคือว่าแล้วเขาจะเอาเอาความเรื่องนี้ได้ไหมล่ะว่า
เอาไปต่อให้เชิญแล้วเขายอมไปก็จริงแต่ว่า

แล้วก็คืออันนี้แหละที่จะมาแจ้งเขาตอนที่เอาตัวเขาไปอะ

ก็คิดดูดิไปแจ้งความยี่สิบสามปุ๊บยี่สิบสี่หมายจับออกเลยเนี่ย
ปกติโหคนธรรมดาไปแจ้งความนี้กว่าจะแจ้งได้กว่าจะสอบสวนอีกหลายวัน

นางพรสวรรค์เชื้อคมตา

ก็คือคนที่คุณชนะภาเล่าให้ฟังว่าเขามาบอกว่าลูกเขาเนี่ยโดนทำร้าย

ก็คือหนึ่งในสองครอบครัวที่ไปคุยแล้วก็เจรจากันจบวันที่สิบมีนาคม

ญาติกันได้ถามกันไหมว่าเอาไปแจ้งหรือเปล่า

บ้านอยู่ใกล้กันไหมคะ ก็

พี่ชายกับคุณนารินไม่ได้ติดต่อกันเลยเหรอ?

เรื่องธุรกิจเรื่องทะเลาะอะไร
แต่ก่อนรักกันคำพี่น้องเนอะ

คือไม่ที่ฉันจะพยายามถามว่าไม่ได้มีปัญหากันมาก่อนนะครับ

คือทางตำรวจส่วนกลางคือรับเรื่องไว้

เฉพาะถ้าเรามั่นใจทั้งพยานแล้วก็หลักฐาน

เพราะจริงหลายสื่อช่วยกันตอนนี้นะคะครับ

ครับนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟัง